เที่ยวงานกันแล้วนะงานสนุกสนานมากมาย
เราก็ไปหาอะไรอร่อยทานกันต่อนะคะ

คุณมีตังค์ห้าสิบบาทคุณทานอาหารได้สองอย่างแบบอิ่มไปเลยค่ะ
มาที่ร้านก๋วยจั๊บโล่งโต้งค่ะ
แล้วก็มีข้าวมันไก่เรสซิ่งด้วย
ชื่อเพราะเขาขายสองอย่าง

ใช่ทั้งก๋วยจั๊บทั้งข้าวมันไก่ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนฉลกรัฐ
หมู่ที่สี่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี ครับ
รสชาติอร่อยแถมให้เยอะจัดเต็ม
อย่างที่บอกไว้นะคะว่าราคาย่อมเยาว์เพราะว่าคุณมีตังค์ห้าสิบบาทเนี่ย
คุณทานได้ทั้งก๋วยจั๊บและข้าวมันไก่
ก๋วยจั๊บชามนึงยี่สิบบาทคุณ

ข้าวมันไก่สามสิบบาทเห็นไหมห้าสิบบาทคุณทานได้ทั้งข้าวมันไก่แบบอิ่ม

อยากรู้ว่าทำไมขายถูกขนาดนี้
ไปคุยกับเจ้าของร้านกันคุณนพมาศแซ่หว่องค่ะ
เพื่อเรียกดึงดูดลูกค้าด้วยค่ะช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อย ยุคประหยัดอะค่ะ ก็เลยทำถ้วยยี่สิบเออ ทำให้เยอะลูกค้ามาก็เออทำไมเยอะจังอะไรแบบนี้ ลูกค้าก็จะบอกแบบนี้ กินไม่หมดบางทีอิ่มพอดีอะไรแบบนี้ เอออิ่มพอดีอะไรอย่างนี้นะ

ก็ของเขาดีของเขาอร่อยแต่มาลดราคาเพื่อให้ลูกค้าเขาเยอะหน่อย
นี่ร้อยนี่ร้อยไปกินนั้น ไปกินสุราษฎร์นะ รีบไปกิน
ไปนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากจะราคาถูกแล้ว
อย่างที่บอกนี่รอยนี่รอยแรงรอยจังหู้เลยนี่
สูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้
ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจก็คือน้ำซุป
น้ำซุปของก๋วยจั๊บเข้มข้นหอมเครื่องเทศเครื่องพะโลมาก
คุณดูสิแน่นเลยนะ
แล้วเครื่องเทศเครื่องพะโลของเขาจะซึมเข้าไปในเครื่องในหมู
แล้วก็ตุ๋นเป็นเวลานานทำให้รสชาติมันกลมกล่อมเข้มข้นเข้าเนื้อ
วกกับเส้นก๋วยจั๊บก็จะใช้วัตถุดิบที่ดี
เส้นจะม้วนกลมลวกสุกกำลังดีทำให้เส้นเนี่ยมันนุ่มอร่อยมันไม่เละจนเกินไป
ส่วนข้าวมันไก่ค่ะเนื้อนุ่มหนังเนี่ยละลายในปากเลย
เขาบอกแบบนี้อร่อยเด็ดไม่แพ้กันครับ
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของก๋วยจั๊บและข้าวมันไก่ในราคาสบายกระเป๋าแบบนี้นะคะ
แวะเวียนกันไปได้ถ้าเกิดมีโอกาสไปจังหวัดสุราธานีไปร้านก๋วยจับโล่งโต้ง
ข้าวมันไก่เรสซิ่งที่ถนนฉลกรัฐหนึ่งหมู่ที่สี่ตำบลมะขามเตี้ยค่ะ
ว้าวน่ารับประทานนะบางคนเวลาจะทานอะไรสักอย่างเลือกไม่ได้ไง
ใช่ก๋วยจั๊บก็อยากกินจะกินข้าวหรือจะกินเส้นเส้นดี

มีห้าสิบบาทบางทีบอกเลือกได้อย่างเดียวจำเป็นต้องเลือก
เธอกินอันนั้นฉันกินอันนี้แล้วแบ่งกันไหมอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้คุณสามารถกินได้ทั้งสองแบบเลย
ข้าวมันไก่ทั้งก๋วยจั๊บในราคาห้าสิบบาทเท่านั้น